ส่วนตอนนี้มาดูเรื่องของการช่วยเหลือเต่าตะหนุหน่อย
คือชาวประมงที่จังหวัดตรังเนี่ยเขาไปเจอแล้วสภาพมันก็ดูอ่อนแรงเหลือเกินค่ะ
คาดว่ามันน่าจะกินพวกขยะพลาสติกไปจนมันป่วยแบบนี้หรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมดูสิคะเต่าตะหนุน้ำหนักประมาณสักสามสิบกิโลกรัม
ก็ถูกเอามาเลี้ยงเอาไว้เป็นเลี้ยงอนุบาลเอาไว้ในกระชังอยู่ใกล้กับท่าเทียบเรือประมง
บ้านมดตะนอยที่หมู่สามตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ
คือจากการตรวจดูเบื้องต้นไม่พบบาดแผลอะไร
แต่ว่าเต่ามันมีสภาพคือมันเหมือนกับมันอ่อนแอมันอ่อนแรง
ดำลงไปในน้ำดำไม่ได้เลยนะคะ
นายสมันศักลัดชาวประมงวัยหกสิบปีก็เป็นผู้ที่พบเต่าตัวนี้
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเต่ามันอยู่ในบริเวณปากคลองมดตะนอย
อยู่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
มันไม่สามารถที่จะดำลงไปในน้ำได้
ทีนี้พอชาวประมงเขาเห็นเขาก็เลยรีบแจ้ง
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อยดูซิว่ามันเป็นอะไร
ที่สำคัญคือเขารู้สึกแปลกใจไงว่าทำไมมันถึงดำน้ำไม่ได้
ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขากลัวว่ามันจะตายนะคะ
แล้วก็เดินไปหาเต่าดูเพราะน้ำประมาณจะไม่ได้ ก็จับตัวจับเต่าดูเอ๊ะทำไมวะปล่อย
ก็ดำแต่มันดำไม่ลง แล้วก็จับมาอีก ยกดูว่าใต้ท้องมันจะมีอะไรมั่ง ด้านด้านซ้ายของเต่าไม่มีอะไร
ก็ปล่อยไปอีกเพราะว่าไม่เคยเจอที่เต่ามันจะ
ดำไม่ลงมันมันไม่เคยเจอ อันนี้ผิดสังเกตเลยเราว่าเป็นสัตว์ทำไมมันกินอะไรเข้าไปมันดำไม่ได้อะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันนำเจ้าเต่าตะหนุ
มาอนุบาลเอาไว้ในกระชังรวมถึงให้อาหาร
เขาก็จะกินพวกลูกปลาตัวเล็กเนี่ย
นอกจากนี้ก็ยังมีการประสานไปยังสำนักงาน
บริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สิบ
รวมถึงสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลจังหวัดภูเก็ต
คือประสานไปเพื่อให้เขาส่งทีมเจ้าหน้าที่
มาช่วยหน่อยรักษามันหน่อยรวมถึงหาสาเหตุที่แน่ชัด

เต่าอาจจะไปกินพวกถุงพลาสติกหรืออะไรที่คนนำมาทิ้ง
ทีนี้ก็ทำให้ระบบย่อยอาหารของเขามีปัญหา
จนเกิดอาการป่วยแล้วก็เนี่ยสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือพอมันอ่อนแรงแล้วมันก็ดำน้ำอะไรไม่ได้เนี่ยนะคะ
สำหรับที่ชุมชนบ้านมดตะนอยเนี่ย
เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเต่าทะเลจำนวนมากนะคะ
เพราะว่าท้องทะเลบริเวณตรงนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ร่วมกันดูแล
ทรัพยากรต่างที่มีอยู่เป็นอย่างดี
ดังนั้นเวลาที่เขาไปเห็นอะไรที่มันผิดแปลกไป
รวมถึงไปเจอเต่าในสภาพแบบนี้
เขาก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำมาอนุบาล

เวลาไปเที่ยวแล้วอย่าทิ้งเศษขยะ
เพราะเราไม่รู้หรอกผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

พลาสตงพลาสติกเขาไม่รู้เขาก็กินเข้าไปนะ